เอาท่ามกลางสถานการณ์การแข่งขันโอลิมปิก
ก็คือยังไม่แน่ใจเลยที่กรุงโตเกียว

ใช่เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่านักกีฬาไทยอย่างไรก็ต้องเตรียมความพร้อม

ใช่แล้วครับ นักกีฬาไทยตอนนี้ก็เก็บตัวฝึกซ้อม
นะครับแล้วก็ได้รับงบประมาณในการฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ประธานโอลิมปิกยืนยัน

ครับ ประเด็นนี้ครับดรก้องศักดิ์ยอดมณี
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับถึงประเด็นการเตรียมนักกีฬาไทย
ลุยศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวในช่วงกลางปีนี้ครับ ดร.ก้องศักดิ์บอกว่าตอนนี้
กกทกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถึงกำหนดการแข่งขันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ
โดยในขณะนี้ครับกกทอนุมัติเงินในการเก็บตัวระยะยาวเรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งหมดกกทได้จัดเตรียมงบประมาณเรียบร้อยทั้งหมดครับ
นักกีฬาไม่ต้องกังวลในเรื่องของการฝึกซ้อม
ตอนนี้ก็อยากให้นักกีฬาทุกคนมุ่งมั่นกับการซ้อม
มีสมาธิแล้วก็ไม่ต้องคิดล่วงหน้านะครับ
ว่าโอลิมปิกจะจัดหรือไม่จัดครับ
เรามีงบประมาณเตรียมไว้แล้วนะครับ
ว่ารายการแข่งขันมีอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของการ เก็บตัวฝึกซ้อม

อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็อยากให้นักกีฬามุ่งมั่น

มีสมาธิอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะไม่ได้ไป

ว่าญี่ปุ่นนั้นจะประกาศยกเลิกจัดการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ครับ
ล่าสุดทางโทมัสบาร์ครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องยกเลิกการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
และทุกฝ่ายกำลังมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อให้โอลิมปิกเกิดขึ้น
ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับฝ่ายจัดการแข่งขันกำลังพิจารณาถึงมาตรการต่างๆ

รวมถึงอาจจะต้องแข่งขันแบบปิดไม่มีผู้ชม
ถ้าเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดไม่ดีขึ้นครับ
แต่ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าณเวลานี้โอลิมปิก
การเลื่อนการแข่งขันการยกเลิกการแข่งขัน
จะยังไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
มากันที่เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ก็ได้รายงานความคืบหน้าการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่

ตามกำหนดการว่าจะต้องแข่งขันเกมที่เหลือในเดือนมีนาคมและมิถุนายนครับ
ตอนนี้เนี่ยมีรายงานบอกว่า สี่ ทีมร่วมสายของไทย ทั้งไทย ยู เอ อี มาเลเซีย และอินโดนีเซียมี
บอลโลกรอบคัดเลือกให้ไปอยู่ในเดือนมิถุนายนทั้งหมดครับ ประเด็นนี้นายสจวตรามาลิงกังครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลมาเลเซียก็กล่าวว่าทั้งสี่ชาติที่กล่าวไป
แสดงความเห็นที่จะเลื่อนการแข่งขันไปในเดือนมิถุนายน
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ
ตอนนี้ก็รอเจรจากับอีกหนึ่งชาติก็คือเวียดนามครับว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่า
ประเด็นนี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ยังคงศึกษาความเป็นไปได้ของสถานการณ์
แล้วคาดว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะมีความคืบหน้า
ว่าจะต้องไปแข่งขันสนามกลางหรือเปล่านะครับ